ริวจิตสัมผัสนะคะหรือว่าหมอปลามือปราบสัมภเวสี

คนนี้เขาเป็นเจ้าของฉายาลิ้นสัมผัสวิญญาณ
คือเขาใช้ลิ้นแล้วก็แลบแลบแลบลิ้น
ถ้าคุณผู้ชมจำได้คือข่าวเนี้ยพี่ตินักข่าวของเราเนี่ย เนี่ยค่ะ ใช่ใช่ใช่ จำ
ลงไปทำพื้นที่พาคนนี้คือนายประเสริฐ
ฉายาลิ้นสัมผัสวิญญาณโอ้ชมพู่ก็ไม่อยากจะทำให้ดู
แต่ว่ามันมีภาพที่สมัยก่อนเนี่ยคุณติเองไปทำข่าว
แล้วเขาเองมีการใช้ลิ้นเดินอยู่บริเวณชายหาดเพื่อที่จะสัมผัสวิญญาณ
แต่ทีนี้ประเด็นเรื่องนี้มันเกิดจากการที่ว่ารถเก๋งตัวตึงของเขา
และสภาพรถเก่งก็คือโอ้โหเป็นเอกลักษณ์มาก
ไหนจะโครนไหนจะดินไหนจะย่าจอดอยู่ริมทางแบบนี้
สุดท้ายมีมอเตอร์ไซค์ของพลเมืองดีทั่วไปนะคะ
ขับมาแล้วก็ชนท้ายจนกระทั่งเขาตายสลดหนึ่งศพแบบนี้เลย
แล้วก็ทราบมาว่ารถเก๋งของตัวคนที่เป็นโอ้โหฉายาลิ้นสัมผัสวิญญาณเนี่ยไปจอดในที่ห้ามจอดด้วยนะคะ
เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมคะเกิดขึ้นเมื่อตอนตีหนึ่งครึ่งของวันนี้ที่ผ่านมาค่ะ
ในพื้นที่ของอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีช่วงบริเวณถนนเลียบชายทะเล
วงเวียนปลาฉลามตำบลบาบางปลาสร้อยนะคะ
แต่สุดท้ายไม่สามารถช่วยชีวิตได้ทันตายสลดคาที่เลยนะคะ
ทีนี้ทราบชื่อคนตายคือนายนัทพลค่ะวัยยี่สิบเก้าปีเขาก็มีบาดแผลชะกันที่บริเวณศีรษะ
โอ้โหเจ้าหน้าที่ก็ช่วยเหลือเต็มที่แล้วอะช่วยไม่ทันจริงๆนะคะ
ส่วนตัวคนขับรถเก่งค่ะคือนายประเสริฐที่ชมพู่บอกไปเจ้าของฉายาลิ้นสัมผัส
คุณผู้ชมคะรถเขาเต็มไปด้วยเศษใบไม้กิ่งไม้โครนโอ้โหสภาพทรงผมเอกลักษณ์แบบนี้มีงู
ใช่แล้วคือรถเขาจะมีพวกเครื่องลางของขลังเนี่ยเต็มรถไปหมดเลย
คุณผู้ชมถ้าจำได้เนี่ยแหมเสียดายเราไม่ได้มีภาพก่อนหน้านี้
และที่สำคัญคือเขาจะเลี้ยงงูเอาไว้แล้วจะเอาไว้พันรอบคอแขวน
ไว้ตรงบ่าตรงไหล่เขาแบบนี้อยู่ตลอดเวลาไปไหนไปด้วยกัน
ถูกต้องค่ะแล้วก็รถเขาเนี่ยคุณผู้ชมดูสิคะตุ๊กตาโดเรมอนอยู่ด้านหลัง
แล้วก็เห็นบอกว่ารถเขาเนี่ยตัวเขาเองเชื่อว่าเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้น
อันนี้คุณประเสริฐเจ้าของรถเก๋งบอกนะ
บอกว่าที่มีคนขี่มอเตอร์ไซค์มาพุ่งชนท้ายเขาเนี่ย
เป็นเพราะว่ารถเขามีดวงวิญญาณเฮียนอยู่เยอะ
เพราะว่าเวลาไปไหนมาไหนตัวเขาเองก็มักจะเรียกวิญญาณมาด้วยเสมอ
เพราะฉะนั้นเขาเชื่อว่าสาเหตุที่มอเตอร์ไซค์มาชนท้ายรถเก่งเขาจนตาย
เนี่ยเป็นเพราะว่าวิญญาณเฮียนเหล่านี้แหละ
ทีนี้เหตุการณ์ครั้งนี้ค่ะตัวคุณประเสริฐเองก็บอกว่าเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ
แล้วก็เหมือนกับตัวเขาเองพยายามอยากจะเรียกวิญญาณของคนตายที่บริเวณจุดเกิดเหตุไปด้วย
แต่ทางญาติของคนตายไม่ยอมเพราะว่ากลัวว่าถ้าเขาเรียกมาด้วย
ดวงวิญญาณจะอยู่ไม่ดีอยู่ไม่สุขสบายอะนะคะ
เอาฟังเพิ่มเติมจากคุณประเสริฐเจ้าของฉายาลิ้นสัมผัสหน่อยค่ะ
ผมเรียกเรียกเขามาอยู่ด้วยแต่แม่เขาขอร้องเรียกให้คนตายมาอยู่กับผม
สภ.เมืองชลบุรีนะคะท่านเปิดเผยว่าจากการสอบถามตัวคุณประเสริฐเจ้าของรถเก๋งเนี่ย
เขาบอกว่าวันนั้นเขามางานวิ่งควาย
ทีนี้ก็จอดมอเตอร์ไซค์อยู่บริเวณริมถนนนี่แหละ
แม้ว่าวันนั้นจุดนี้จะเป็นพื้นที่ผ่อนผันในการจอดรถก็ตามแต่
แต่ตามกฎหมายเนี่ยจุดนี้คือจุดห้ามจอดนะคะ
เพราะฉะนั้นตำรวจจะมีการเปรียบเทียบปรับในข้อกล่าวหาจอดรถในที่ห้ามจอดค่ะ
ส่วนเรื่องของคดีความทางญาติคนตายไม่ติดใจนะคะ
หลังจากนี้ก็จะมีการควบคุมตัวนายประเสริฐ
หรือว่าตัวเจ้าของฉายาลิ้นสัมผัสไปสอบปากคำเพิ่มเติมต่อไป
คนคนนี้คือโอ้โหประวัติเขาเยอะเหมือนกันนะคะพี่ขวัญ
เขาบอกว่าเขาแบบสามารถใช้ลิ้นสื่อวิญญาณมากว่าหกปีได้
หลายคนก็คงจะเห็นตามหน้าข่าวไทยรัฐนี่ดูงูที่เขาเลี้ยงไว้
หลังจากนี้ก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
แล้วแต่ความเชื่อนะคะ